หลายคนก็หวังแหละว่าจะมีโชคมีลาบเนาะในเรื่องของ
ลอตเตอรี่ก็ว่า ไปแ ต่บางคนที่ส่งฝามาชิงโชคกับ ถูก ต้อง
เรานะครับกับแคมเปญเบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ทั้งฝาคันโซคูณสองแล้วก็คาราบาวแดงเขาก็หวังจะเป็นผู้ใช่
โชคดีซึ่งวันนี้จะเป็นใครไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอ
แจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จาก
คาราบาลแดงไปอีกคัน กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้าง
ชีพปีสอง ดีใจมากครับไม่เคยได้รับรางวัลอะไรอย่างนี้
อยากได้แบบนี้เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดง
หรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย ก็บอกแล้ว
ว่าคาราบาลแดงเขาจับจริงแจกจริง บาวแดงแจกจริง
อุ้ยดูดีจริงๆ มองมุมไหนก็หล่อมองมุมไหนก็เท่โอ้โหอุ้ยส่ง
กระจกยังสวยเลย ฮะ น้องใบตอง พี่ว่านะถ้าใครได้คันนี้ไปเนี่ย
โชคดีมากเลยนะ ใช่เอาไปขี่โอ้โหหล่อด้วยนะเท่ด้วยนะ
หรือว่าจะเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ดูดีดูดี
ยิ่งรวยขึ้นเลยเนี่ย นี่ดูเขาแต่งแบบลาย limited edition เลยนะ รุ่นนี้เนี่ย
เอาล่ะได้เวลาแล้วกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
ปีสองใช่ไหมคุณชิสาเฮ้ย น้องใบตอง แต่แบบนี้ก็ดีเหมือน
กันนะเออ เสียงเสียงนี่ เฮ้ยเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน
เสียงธรรมชาติเป็น อย่างนี้อยู่แล้ว เป็นประจำ อันนี้เสียงธรรมชาติเหรอ อ๋อดีไหม
มีความสุขไหม ใช่ ชอบไหม อ๋อถามว่ามีความสุขไหม มาก ชอบ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบเราจะกลับไปหาคุณอะไรที่เป็นความ
ชอบ แต่คุณนี่มันเจ้ากรรมนายเวรจริงๆเลยนะ จะเกาะติด
คุณไปทุกภพทุกแห่ง เออแน่แหละสุดท้ายก็ต้องมายืนประจำที่
ตรงนี้ เพราะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมกับ ครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยกันแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้
เออจะร่วมกิจกรรมยังไงงั้นก็ไปฟังกติกากันเลยจ้า
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา
คาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนาม
สกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝา
คันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนาม
สกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝา
แล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วม
รายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้
ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุก
วันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที
ย้ำย้ำย้ำย้ำกันอีกทีนะคะว่าถ้าคุณ
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบี
สิบสอง และถ้าเป็นฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่า
ตับค่ะง่ายนิดเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าครับ เนาะ
รอช้าอยากรู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถ

ขาหายแล้ว ขาจมจมลงไปในกระบะกองฝาคัน ขาจมอะ
โซคูสองแล้วก็คาราบาลแดง อะพร้อมแล้วพร้อมแล้วมา
ที่งานมาช่วยกันมามาโกยกันเลยครับพร้อมแล้วโกย
อ้าว นี่ สูงสูงไปอีก เอาเลย สูงแล้ว
ไป พันสองคูณสาม ซื้อคาราบาวแดง โอ้ โอ้ย เอา เอา เอา ได้แล้ว ยินดีด้วยค่ะ และผู้โชคดีวันนี้คือคุณรัฐศาสตร์

ยินดีค่ะ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยจริงๆนะ
และถ้าหากคุณอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้อีก
พรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งมาลุ้นกันในรายการตลอดข่าว
และที่สำคัญนะคะกติกาบอกไปแล้วง่ายมาก
ท่องให้ขึ้นใจเขียนบีบส่งเพราะว่ารางวัลใหญ่
แจกล้านทุกเดือนยังคงมีแจกอยู่นะคะ
ขออนุญาตย้ำตรงนี้นะเขียนบีบส่งแล้วส่งกันมา

เอาล่ะช่วงนี้ไปติดตามความสนุกในรายการตลอดข่าวกันต่อเลย

ยินดีด้วยนะครับพี่น้องครับ